แสดงความยินดีกับอาหมวยของเราหรือว่าพี่รถเมย์นั่นเองนะคะ
จ้า ประกาศลงโซเชียลเรียบร้อยเลยเนี่ยค่ะ
ตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
สุขสรรค์วันเกิดมามีวันเกิดปีนี้ของขวัญสำหรับครอบครัวเราก็คือนี่เลย
ในท้องสบายใจเลยในขณะที่แม่เนี่ยโอ้โห แพ้ท้อง อาการหนักแทบทำงาน ไม่ไหวค่ะพี่รถเมย์บอกว่าเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่แพ้ ท้องเนาะอืม ค่ะ
แล้วก็อดทนขนาดไหนกว่าลูกจะโตขึ้นมาได้
รักหม่ามีนะคะมีความสุขมากๆแข็งแรง
แข็งแรงอันนี้อวยพรคุณแม่นะวันเกิดคุณแม่
รอมาเล่นกับจิ๋วปลายปีนี้นะจ๊ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าอัปเดตสถานะคุณแม่
เป็นอาม่าแล้วนะคะ

ก็บอกเลยนะว่าขอให้แข็งแรงเนาะ
คุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยละกันนะคะ